คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้ก่อน
คอนเทนต์เกี่ยวกับการกินแล้วเธอก็มีเอกลักษณ์ของเธอก็คือ
แต่คราวนี้ฮะเมื่อเธอมีการไลฟ์คลิปคลิปหนึ่งออกมา
ปรากฏว่าเป็นไลฟ์ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ว่าเธอเมาแล้วขับแล้วด่าตำรวจแล้วไม่กลัวใคร
คุณผู้ชมไปดูที่เธอไลฟ์ก่อนครับ
ก็คือกูเออเมาแล้วกูไม่ได้ไปชนใครตายเนาะ ถ้ากูเมาแล้วกูขับกูไปชนคนอื่นค่อยดัดจริต ขออนุญาตเลี้ยวรถ เนี่ยเลี้ยวแบบเก๋ๆเนี่ยไม่เห็นต้องแคร์เลย เหมาร้านก๋วยเตี๋ยวกูยังเหมาได้เลย แค่ชนร้านก๋วยเตี๋ยว
เท่าไหร่กันเชียวบ๊ายบาย คิดว่ากูจะกลัวมั้งตำรวจ กูขึ้นโรงพักกูยิ่งดัง กูไม่แคร์หรอก ตำรวจก็ มันกันหมดทุกตัวแหละอย่าให้กูพูด

โอ้โหทั้งขึ้นมึงขึ้นกูนะฮะ
แล้วก็ใช้คำพูดขออนุญาตเลี้ยวรถ
ชนรถชนก๋วยเตี๋ยวเป็นไงนะฮะ

เธอก็พูดถึงเรื่องของพี่ชายของเธอ
เธอบอกให้แฟนคลับไปเสิร์ชดู
เสิร์ชชื่อคนนี้ดูนี่พี่ชายเป็นตำรวจนะ

ก็ด่ากลับแฟนคลับอีกนะฮะว่าเป็นอีนั่นอีนี่นะครับ

ก็คือเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะนะครับ
ชื่อจริงก็คือเพชรกะมุดมาตรนะฮะ
การเที่ยวการกินหรือว่าการไปทำอะไรที่น่าสนใจนะครับ
ก็ไลฟ์ไปสะอึกไปนี่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ

จนกระทั่งมีการเห็นการไลฟ์ล่าสุดว่าเอ๊ะ

มันอันตรายมันน่ากลัวแล้วมันผิดกฎหมายนะครับ
ทีนี้ครับพอชาวโซเชียลด่าเละวิพากษ์วิจารณ์หนัก
แล้วมันเป็นเรื่องของการหมินประมาทเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ล่าสุดเธอได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน

เพื่อให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วนะครับ
โดยบอกว่าหลังจากที่มีกระแสดราม่า
เพจหรือสื่อต่างนำคลิปไลฟ์สดไปเผยแพร่

มันเกิดขึ้นคืนวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมานะครับ
คือตลอดทั้งวันเธอไปทำงานไลฟ์
ช่วยขายของอยู่ที่ฟาร์มแห่งหนึ่ง
แล้วก็ตอนประมาณบ่ายสามนะเธอยอมรับ
ว่าเธอดื่มเบียร์ไปหนึ่งกระป๋อง
แต่แค่ดื่มแค่นั้นแหละฮะช่วงบ่ายสาม
หลังจากนั้นเธอก็ไลฟ์ช่วยขายของอยู่ที่ฟาร์มแห่งนั้น

ก็ขับรถกลับเข้ามาในตัวเมืองบุรีรำ
ระเวนหาร้านที่จะกินก๋วยเตี๋ยว
รับว่าประมาทที่ไลฟ์สดขณะขับรถ
แต่ยืนยันว่าตอนนั้นไม่ได้เมาคุณ
คือเธอบอกว่าไอ้กินเบียร์กระป๋องเดียวตอนบ่าย๓
นั่นแหละคือกระป๋องเดียวกระป๋องสุดท้าย

แต่แฟนคลับเข้าไปตั้งข้อสังเกตตอนเธอไลฟ์
บอกว่ามันเหมือนคนเมานะ

แล้วตอนนั้นเธอก็บอกว่ามันเป็นเพราะอารมณ์

แล้วก็ได้ต่อว่าได้ตอบกลับแฟนคลับไป
ถ้อยคำที่ไม่ค่อยสุภาพนะครับ
เธอบอกว่ายอมรับนะขอโทษสังคมขอโทษครอบครัว
รวมถึงขอโทษแฟนคลับแล้วก็ตำรวจ

จดจำเป็นบทเรียนครั้งใหญ่
ในการใช้โซเชียลไปจนวันตายเลยนะฮะ
หลังจากสอบปากคำแล้วตำรวจก็จะรวบรวมข้อมูลหลักฐานนะครับ
การกระทำของเธอนั้นเข้าข่ายความผิดใดบ้าง
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเนอะ
คนที่อยู่ในโลกโซเชียลใช้โซเชียลเนอ
ก็ต้องระมัดระวังตัวรอบด้านเหมือนกันนะครับ

ไฟส่องตลอดเวลาจะทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังเยอะเลยค่ะ